คุณผู้ชมคะมีเหตุการณ์ที่ในพื้นที่จังหวัดจันทบุรีบอกว่าไม่เคยเกิดเหตุการณ์รุนแรงแบบนี้เลยในพื้นที่จังหวัดจันทบุรี
ก็หนีไปเงินก็ไม่ได้เงินไม่ได้ไปนะ
นี่มันนึกว่าหนังฮอลลีวูดหรือไง เออ นี่กล้องวงจรปิดจับภาพเอาไว้ได้นะคะ
ที่อำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีช่วงตีสองค่ะ
แรงระเบิดเห็นไหมคุณผู้ชมประกายไฟกลุ่มควันเสียงดังสนั่นวันไหว

ถูกแรงระเบิดเสียหายหนักค่ะ
โคมไฟตรงนั้นเนี่ยร่วงลงมากองกับพื้น
ชิ้นส่วนตู้เศษวัสดุก่อสร้างสะเก็ดระเบิด
เป็นเหล็กแผ่นเหล็กเส้นตัดเป็นชิ้นเนี่ยกระจายเกลื่อนไปทั่ว
ผนังปูนถูกอัดแรงทะลุเนี่ยโอ้โห ผนังทะลุเลยนะคะ
แต่ตู้นิรภัยด้านในมีร่องรอยความเสียหายเล็กน้อย
คนร้ายเอาเงินไปไม่ได้ค่ะครับ
ว่าเป็นระเบิดแสวงเครื่องแบบไป๊บอม
โทรศัพท์ที่ตู้เติมเงินห่างจากตรงนี้ไปร้อยเมตรเองนะคะ
ได้ยินเสียงระเบิดดังมาก
ที่หน้าสหกรณ์วิ่งออกมายืนดูเห็นคนร้ายสองคน
หมวกไอ้โม่งปิดบังใบหน้านะคะ
เห็นแผ่นป้ายทะเบียนออกจากที่เกิดเหตุไปจากรวดเร็ว
แต่ว่าเห็นว่าสองคนนี้มุ่งหน้าไปทางสุสานเขาโมยค่ะ
เหตุไหม ไม่มีครับมีมีแต่รถขี่ออกไปครับ เป็นรถเวฟ เป็นรถอะไรอะ
เวฟนี่คือฮอนด้าสีอะไรจำได้ไหม สีน้ำเงินดำเนาะหมายเลขทะเบียนจำไม่ได้ จำไม่ได้มีคนกี่คนอะ ใส่โม่งด้วย น่าจะเป็นสีน้ำเงินดำ ไม่ได้ครับไม่เห็นครับ สองคนครับ
ด้านประธานสหกรณ์เครดิตยูเนียนอีมังนางเพ็ญทิวามะลิผลก็ไปที่เกิดเหตุนะคะ
ก็ยืนยันว่าจริงแล้วภายในองค์กรไม่ได้มีปัญหาอะไร
ครับไม่ได้มีความขัดแย้งอะไรเลยตู้นี้ก็เพิ่งติดตั้งได้เจ็ดเดือน
เจ้าหน้าที่ก็มีการเก็บกู้มีการตรวจสอบวัตถุระเบิดตรงนั้นน่ะนะคะ
กับเจ้าที่พิสูจน์หลักฐานไปตรวจหาพยานเพิ่มเติม
ระเบิดที่คนร้ายใช้ในการก่อเหตุเป็นระเบิดแสวงเครื่อง
มีสะเก็ดระเบิดเป็นเหล็กเส้นตัดเป็นท่อนท่อนเพราะว่าเนี่ย
ชิ้นส่วนด้านบนด้านล่างด้านข้างถูกแรงอัดของระเบิดแหลกเป็นชิ้นนะคะ
ผนังปูนถูกแรงอัดจนเป็นรูขนาดใหญ่จากการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่เก็บกู้
บอกว่าจากสิ่งต่างที่มีเป็นหลักฐานในที่เกิดเหตุเนี่ยนะตรวจสอบดูแล้วเงินไม่หายนะคะ
ไม่ได้เอาเงินไปนะคะ ด้านในอีกที มันจะอยู่ในตู้นิรภัย
แน่นหนาอีกชั้นหนึ่งใช่ไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดในอาคารเนี่ยนะครับ
ก็จะเห็นช่วงเวลาเกิดเหตุนะครับว่ามีรถจักรยานยนต์วิ่งมาจอดที่บริเวณริมรั้วด้านหน้า
นะฮะแล้วคนร้ายก็นั่งซ้อนกันมาสองคนเนี่ยนะ
คนหนึ่งนั่งรออยู่ที่รถอีกคนนึงวิ่งไปวางระเบิดฮะ
แบ่งหน้าที่กันทำงานแต่คาดว่ามันคงจะผิดแผนอยู่นะครับ
เพราะว่าคงจะวางแผนที่จะวางระเบิดก่อเหตุ
อ่ากลางดึกอย่างเงี้ยลงมือคงมีความผิดพลาดอะไรเกิดขึ้น
ระเบิดมันคงระเบิดขึ้นซะก่อน อ่าแล้วทีนี้เสียงมันดังนะ ค่ะ
แล้วก็มีความเสียหายเยอะคนร้ายก็คงจะตกใจ
แล้วคงมีชาวบ้านที่ได้ยินเสียงเนี่ยออกมาดูกันด้วย อืม
คนร้ายก็เลยต้องรีบขี่รถหนีไปอย่างรวดเร็วไม่ได้เงินไปแม้แต่บาทเดียวนะฮะ
คือมันก็สันนิษฐานได้สองอย่างนะคือหนึ่งคนร้ายเนี่ย
มันก็ไม่รู้ว่าในตู้เอทีเอ็มเนี่ยถ้าวางระเบิดแล้วเนี่ยนะ
ต่อให้กำพงกำแพงผนังที่เขาฝังตู้เอทีเอ็มเอาไว้ตู้จะพังเสียหายยังไงเนี่ย
มันมีกล่องนิรภัยที่ใส่เงินอยู่อีกไม่ได้เอาไปง่าย
ค่ะ หรือไม่ก็สองคงจะรู้ ตั้งใจว่าจะเอาไปแต่กล่อง อืม
เดี๋ยวไปหาทางเปิดอีกทีหนึ่งอ่าแต่ทีเนี้ย
โม่งชาวบ้านออกมาก่อนก็เลยต้องหนีไปนะครับนายอันนบเบนเจวันสมาชิกสภาเทศบาลตำบลซึ้ง
ที่มีบ้านพักอาศัยอยู่ใกล้ที่เกิดเหตุบอกว่าช่วงนั้นเขาได้ยินเสียงระเบิดดังมาก
ทีแรกนึกว่าเป็นหม้อแปลงไฟฟ้าระเบิดสักพักมีคนโทรมาบอกว่ามีคนมาวางระเบิดตู้เอทีเอ็ม
ก็เลยออกมาดูพบว่าสภาพตู้เอทีเอ็มกระจุยกระจายหมดนะ
คือเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้ไม่เคยเกิดขึ้นและคาดว่าจะเป็นฝีมือของคนนอกพื้นที่ที่เข้ามาก่อเหตุ
นก็บอกว่าเสียงมันดังนะ ก็ ก็เลยอีกพักหนึ่งก็มีคนโทรมาบอกว่า มีเหตุผมก็เลยออกมา อ้าวกลายเป็นระเบิดซะงั้น ตอนออกมาเจอนี่เป็นสภาพยังไงคะตู้ เอทีเอ็ม อืม ก็ก็ กระจุยหมดเลยครับ ด้านถนนนี่ก็เมื่อคืนเศษจะเยอะกว่านี้แต่เขาเก็บหลักฐานไปซะเยอะแล้ว
สำหรับการตามตัวผู้ก่อเหตุนั้นนะคะตำรวจภูธรขลุงได้ลงพื้นที่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดในพื้นที่ใกล้เคียง
แล้วก็ตามเส้นทางที่ใช้หลบหนี
ลักษณะรุนแรงแบบนี้เนี่ยเขาบอกเลยว่าไม่เคยเกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดจันทบุรีมาก่อนเลย
เบื้องต้นเจ้าที่คาดว่าคนร้ายลงมือก่อเหตุเพราะประสงค์ต่อทรัพย์เท่านั้น
ไม่น่าจะมีปัญหาภายในองค์กรของสหกรณ์อะไรเขา
น่าจะเป็นเรื่องของการตั้งใจจะขโมยเงิน

เคยมาลากกระชากไปใช้รถกระชากอะไรอย่างนี้อันนี้เคยมีนะครับ